เรามาดูปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครกันหน่อย

แต่ว่านอกเหนือจะทำให้ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ

คุณผู้ชมต้องระวังตัวเองไว้ให้ดี
น้ำท่วมเราไม่ได้เห็นว่าใต้น้ำมันมีดินมันมีโครนแล้วมันจะลื่นมากแค่ไหน
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสักเจ็ดสิบบ้านเขาอยู่แถวลาดพร้าว
เห็นว่าน้ำท่วมเดินลงมาไม่ทันระวังลื่นล้มหัวฟาดพื้นแบบนี้
คุณผู้ชมดูสิฮะแน่นิ่งไปเลยครับ
เอาจริงนะตอนที่คุณยายล้มคุณยายอายุเจ็ดสิบแล้ว

คุณยายตะโกนเรียกป๊าป๊าป๊าก็คือสามี

จังหวะนี้เนี่ยก้าวเนี่ยโอ้โห
แล้วผู้สูงอายุล้มแบบนี้นะคุณผู้ชมใจหายวาบเลยนะ
คุณในบ้านน้ำมันท่วมเจิ่งนองเข้าไปในตัวบ้านเลยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าเอาตรงค่ะคุณยายไม่รู้หรอก
ว่าน้ำน่ะมันท่วมเข้ามาถึงในบ้าน
ถามว่าจุดตรงนี้คือตรงไหนน้ำทำไมมันท่วมเข้ามาถึงในบ้านแบบนี้
ซอยลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดค่ะตรงนั้นน่ะเส้นทำรถไฟฟ้า
ลาดพร้าววันสองวันที่ผ่านมานี่คือแบบวิกฤตมาก
หนักมากลูกสาวของคุณยายนะบอกเลยบอกว่าฝนมันตกเยอะ
น้ำท่วมในซอยแต่ปกติจะท่วมแบบท้ายซอยไง
ไม่คิดว่าจะเข้ามาในบ้านแบบนี้คุณแม่ก็ไม่รู้หรอก
พอลงมาตอนเช้าลงมาจากบันไดลงมาจากบ้านแล้วปั๊บ
เหยียบน้ำลื่นล้ม
แล้วเราก็เลยถามไงว่าตอนนี้อาการคุณยายเป็นยังไงบ้าง
ลูกสาวบอกว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย

แม่ก็เดินเองด้วยนะไปเรียกแท็กซี่ค่ะ
ทำไมออกไม่ได้นะคะ มีรถจอดขวางเลยไงคะ

มีเลือดออกในสมองเล็กน้อยมีจุดห้อเลือด

ทีนี้คุณผู้ชมเอาคลิปนี้มาให้ดู
เธอบอกว่าเธอโพสต์คลิปอยากให้เตือนเลย
บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุต้องระวังนะ
นี่มันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่มันเกิดขึ้นจริง
เพราะก็ไม่คิดไงว่าน้ำมันจะท่วมเข้าไปถึงบ้านแบบนี้ค่ะ